คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปเช็คหัวใจหน่อยนะคะของหนุ่มไม้พัทรเดชค่ะ

ตั้งแต่อดีตแฟนเขาแล้วกันคุณปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์นะคะ
ก็ออกมาบอกสื่อว่าตัดความสัมพันธ์แล้วนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เหลือเพียงเป็นแค่แบบพี่น้องกันเท่านั้นนะคะ

จากสถานการณ์โควิดก็ทำให้ไม่มีโอกาสได้ฟังความรู้สึกจากฝั่งหนุ่มไม้เลย

ก็เลยขอสอบถามถึงประเด็นความสัมพันธ์กับสาวปุ๊กลุ๊กหน่อยแล้วกัน

หลังจากตกเป็นข่าวว่าเจ้าตัวนั้นกำลังซุ่มคุยกับสาวในวงการคนใหม่ค่ะ
กับละครคิดกับอะไรอย่างนี้มากกว่า ผมยังไม่ได้อ่านเลย ครับแต่ความจริงก็คือตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีใคร เออ ใช่ใช่ไม่มีไม่มีไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหน คือความห่วงใยความรักที่มันสวยงามมันก็อยู่ของมันอยู่แล้ว

มีอะไรก็เลือกที่จะปรึกษากันก่อนเป็นคนแรก
มีอะไรก็ปรึกษากันเหมือนเดิมยังไว้ใจกันครับ
เออตอบเรื่องความรักก็จะดูเบลอนิดนึงเนาะ
เออนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องให้เวลาเขาหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ
เตรียมโคจรมาเจอกับนางเอกที่ไม่เคยร่วมงานมาก่อนด้วย
ส่วนช่วงก่อนหน้านี้ค่ะที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ย

เพื่อคงความฟิตแอนด์เฟิร์มนะคะพร้อมลงจอ
เรียกงานเรียกใช้เมื่อไหร่พร้อมจ้าพร้อมเสมอ
ก็สองปีแล้วก็พยายามชินครับ

จุดแรกเราก็เออเดี๋ยวมันก็ไป

ฟิตหุ่น คือมีความโชคดีที่เราทำบ้านเป็นฟิตเนสไง

Firm ขนาดนี้รับรองนะ เดี๋ยวมีคนมาดูแลแน่นอน คุณผู้ชมค่ะ แล้ววันนี้ใช่